ครับคุณผู้ชมครับไปดูข่าวนี้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับกำลังนอนพักอยู่เปิดเพลงจากโทรศัพท์ฟังไปด้วย
แล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ทิ้งไว้ด้วยจู่นะครับ
เกิดไฟลุกท่วมเลยดีนะตื่นมาดับทันฮะ
โอ้โหน่ากลัวจริงนะฮะลุกพลึบเลยไฟ
คุณสมัชชาจำศีลหรือคุณมัดนะครับเล่าบอกว่าชาร์จโทรศัพท์แล้วเปิดเพลงฟังไปด้วยล้มตัวนอน
แป๊บเดียวนะได้ยินเสียงระเบิดบึ๊บ โอ้โหรู้สึกร้อนร้อน
ลืมตาขึ้นมาโอ้โหกระโดดขึ้นมาเลย
ไฟลุกแทบจะเข้าหน้าอยู่แล้วครับรีบดึงปลั๊กออกนะฮะ
มันลามไปถึงปลั๊กพ่วงแล้วคุณมัดบอกว่าเกิดจากโทรศัพท์ที่แบตเตอรี่มันเริ่มบวม
เขาเองก็รู้ชาร์จไปเล่นไปอีกทำให้ระเบิดนะครับ
ก็เอาคลิปวินาทีนี้นะครับมาเตือนคนในออนไลน์นะฮะ